เรื่องของสภาพรถก็ต้องเช็คกันด้วย
เพราะบางทีถ้าไม่ได้เช็คเลย
เกิดอุบัติเหตุกลางถนนเพราะว่าสภาพรถยนต์มันไม่พร้อม

มันค่อนข้างจะชัดอยู่นะก่อนที่รถกระบะคันนี้จะพลิกคว่ำค่ะ
ยางแตกครับ มาด้วยความเร็ว
คือเป็นจุดที่เป็นโค้งด้วยคือทิ้งโค้งมา
แล้วยางมันระเบิดตรงนั้นพอดี
รถก็เลยหมุนเคว้งอย่างที่เห็นนะครับน่ากลัวมากนะ
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถของนาย
นัทพสิทธิ์เจริญสุขอายุห้าสิบปีคนที่ขับรถมาทางฝั่งซ้ายเนี่ย
ภาพเนี่ยโดนบันทึกเอาไว้โดยกล้องหน้ารถของเขา
ก็เป็นจังหวะที่รถรถกระบะเนี่ยที่เขาบรรทุกปลามาเต็มคันรถเลยนะ
โอ้โหอยู่มันพลิกคว่ำแบบนี้เหตุเพราะยางระเบิดครับ
ก็ส่งผลให้รถกระบะที่บรรทุกปลาคันนี้พลิกคว่ำ
หมุนอย่างที่เห็นแต่ยังเคราะห์ดีแหละ
คนขับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับคนขับก็ปลอดภัย
แต่อย่างที่เห็นโอ้โห ปลาเกลื่อนเลย ปลาเต็มถนนเลยครับอืม
เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะฝากคนที่เขาใช้รถใช้ถนน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถที่ต้องบรรทุกกันนะบรรทุกของหนักๆเนี่ยค่ะ
อันนี้ต้องเช็คสภาพรถให้ดีโดยเฉพาะยาง
เพราะถ้าไม่พร้อมหรือว่าใช้งานมานานแล้วเนี่ย
มันมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดอุบัติเหตุ นะยังไงก็ต้องช่วยกัน จริง
ว่าถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมืออุบัติเหตุที่เกิดบนตามท้องถนน
มันก็จะลดน้อยลง มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับ อันนี้เห็นด้วย
ก็เพราะว่าด้วยรัก และ ห่วงใยจากใจ ตลอดข่าวนะครับ ทำตามกันเลยนะ ด้วย รัก และ ห่วงใย จาก ใจ ตลอด ข่าวค่ะ